นอกจากนี้สิ่งอันตรายที่มาพร้อมกับฝนก็คืองู
บุกบ้านอีกแล้วมาทั้งพี่เห่าและพี่จงอางเลยจ้า
ไปที่แรกก่อนนะจ๊ะที่อบตหนองแวงควงที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
งูมันมาซุกซ่อนอยู่ในบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สองหมู่สิบเอ็ดบ้านโนนน้ำเงินที่อำเภอศรีสมเด็จนี่แหละนะ
เจ้าหน้าที่เขาก็มาช่วยอะค่ะเป็นพี่กู้ภัยของอบตหนองแวงควงนี่แหละ
โดยในพื้นที่เกิดเหตุก็มีเจ้าหมาสีดำยืนเฝ้าอยู่ไม่ห่าง
มันก็เหมือนกับเป็นคนเป็นคนที่คอยบอกอะเป็นตัวที่คอยบอกว่าเจ้างูอยู่ตรงไหนตรงไหน
พี่กู้ภัยใช้เวลา ยี่สิบ นาทีก็ใช้เชือกบ่วงเนี่ยค่อยๆคล้องงูออกมานะคะ
แต่ว่าก็ยื้อยุดฉุดกระชากพอสมควรท้ายที่สุดก็ต้องยอมแพ้ให้พี่กู้ภัยค่ะลากตัวออกมาได้
ยาวถึงสองเมตรเลยนะ โอ้ยน่าตกใจจริงคุณตาทองดีศรีอ่อนนี โอ้โหสองเมตร
เจ้าของบ้านบอกว่าตอนกลางคืนได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วแหละ
มันเห่าแบบผิดปกติอะแล้วก็รู้แหละว่ามันคืองู
แล้วงูมันเองก็ตกใจเหมือนกันก็เลยเลื้อยเข้าไปในกองวัสดุที่เก็บของอะ

นอนแบบหวาดภาวะนะ ใช่คุณลุงก็อดทนว่า
เดี๋ยวรุ่งเช้าให้เจ้าที่มาช่วยจับก็เอาล่ะ
ตอนนี้จับงูไปได้แล้วปลอดภัยดีนะคะ
ไปอีกที่หนึ่งที่นครราชศรีมาคราวนี้งูจงอางค่ะคุณผู้ชม
มันมาซุกซ่อนอยู่หลังคอมพิวเตอร์เนี่ยค่ะ
อยากจะเล่นเน็ตหรือยังไง มันไม่ได้นะคะแบบนี้ตกอกตกใจค่ะ
แล้วไปอยู่ที่ไหนล่ะอยู่ที่วัดค่ะ
เป็นคอมพิวเตอร์ของเจ้าอาวาสวัดที่จังหวัดนครราชศรีมา
เจ้าอาวาสบอกโอ๊ยตกอกตกใจนะอัตมาก็ไม่รู้จะทำยังไง
จับเองก็ไม่ได้ก็ให้เจ้าหน้าที่พี่กู้ภัยมาช่วยจับไป
ใช้เวลาไม่นานค่ะก็จับมาได้
ครับผมย้ำกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับยี่สิบหกกรกฎานี้โอ้โหให้โบก